ช่วงต่อไปนี้ครับแฟนๆฟุตบอลทีมชาติไทยนั้นเตรียมไว้เลยครับที่ต้องเชียร์ทีมชาติไทยมีการประกาศรายชื่อมาแล้วนะครับยี่สิบสามคนที่จะไปลุยศึกเจอกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับญี่ปุ่นในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสิบสองทีมสุดท้ายของโซนเอเชียที่จะไปรัสเซียไปติดตามมาหน่อยนะครับ
ประกาศรายชื่อออกมานะครับซึ่ง พี่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองครับก็เปิดเผย ในงานที่เขาไปแถลงข่าวนะครับผลิตภัณฑ์เท่าแก่น้อยที่ประกาศตัวเป็นผู้สนับสนุนทีมชาติไทยแล้วก็มอบเงินสามสิบล้านบาทนะครับในการสู้ศึกบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสิบสองทีมซึ่งหากไม่เสียประตูจะอัดฉีดเพิ่มนัดละหนึ่งล้านบาทนี่คือกำลังใจในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่ไทยจะลงแข่งขันครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าเกมเยือนซาอุดิอาระเบียวันที่หนึ่งกันยาย
ยนนี้ได้ส่งชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งทีมงานได้เลือกกันอย่างดีแล้วนะครับมีหนึ่งคนครับติดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นคือชาลิวชะปุยครับที่บาดเจ็บจนหลุดจากทีมชาติไปนานเกือบสองปีพี่ซิโก้ก็บอกว่าเกมไทยลีกที่สุพรรณบุรีต้นสังกัดชะปุยนั้นแพ้เมืองทองศูนย์ต่อหนึ่งเขาก็ไปดูด้วยตัวเองซึ่งถือว่าชะปุยนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ก็ อาจจะมีเซอร์
ไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวดูนะให้สมาคมประกาศนะครับก็คิดว่าทุกคนยังไม่เคยเล่นรอบสิบสองทีมเอเชียนะเป็นหน้าใหม่หมดเลยนะ นะครับก็ก็ อยากให้พวกเรานะครับเชื่อมั่นในการตัดสินใจ นะครับของทีมงานสตาฟโค้ชเราดูกันมาพอสมควรแล้ว
ฉะนั้นเรายังน้องยังมีเวลาอีกไม่กี่วัน
แล้วต้องมีแข่งเกมด้วยฉะนั้นก็อยากจะให้
รักษาเนื้อรักษาตัวอย่าให้บาดเจ็บนะครับแต่ถ้ามีการบาดเจ็บจริงนะครับ
เราก็จะเอาตัวที่เหลือที่เราทำวีซ่าไว้ สามสิบหก คนอยู่แล้วนะครับ
ฉะนั้นก็หวังว่าอยากได้ชุด ยี่สิบสาม คนที่สมบูรณ์ที่สุดไปนะครับ เดี๋ยวก็รอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีหลุดมาในโลกออนไลน์กันแล้วนะครับว่าใครติดบ้างหรือว่าไม่ติดบ้างใน ยี่สิบสาม คนของทีมชาติไทยครับ
ส่วนคนนี้ครับโบซิดาวันโดวิชนะครับกุนซือชาวเซอร์เบียก็เข้าไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
หลังจากถูกทีมศรีสะเกดเอฟซีกล่าวหาว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพเป็นเหตุให้ถูกยกเลิกสัญญาโดยไม่ได้รับค่าชดเชย
ซึ่งพลตำรวจโทพิสันจุลิโลกเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกนะครับว่าสมาคมจะเป็นตัวกลาง
เกลี่ยเรื่องนี้ให้กับสโมสรศรีสะเกดก็คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินสองสัปดาห์